น่าจะได้เห็นข่าวสารวัตรบีเกิล
ที่มันไป เรียกว่าตรวจพบ
ใช่ สิ่งของต้องสงสัยฮะ
แล้วก็เป็นค้างคาวรมควัน
นะคุณผู้ชม โอ้ นี่ตรงนี้เลยฮะ ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับ
ด่านกักกันสัตว์เนี่ย คือเจ้าหน้าที่เขาเอาสารวัตรบีเกิลมาลงพื้นที่ตรวจสอบนะ
ไปฟุตฟิตฟุตฟิตการลักลอบเคลื่อนย้ายสัตว์แล้วก็ซากสัตว์ขาเข้าขาออกของตรงอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
โดยเฉพาะเที่ยวบินจากประเทศกลุ่มเสี่ยงครับ เช่นกัมพูชาที่มาจากไต้หวันมาเลเซีย ลาว เวียดนาม แล้วก็จีน
สุดท้ายแล้วสารวัตรบีเกิลประจำด่านกักกันสัตว์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปเจอสัมภาระต้องสงสัย
อันนี้มาจากคุนหมิงครับมาจากเมืองคุนหมิงประเทศจีน ค้างคาวรมควันที่ไปเจอเนี่ย
น้ำหนัก สองจุดห้า กิโลกรัมนี่ฟุตฟิตใหญ่เลย แล้วก็มีส่วนต่างๆของเนื้อหมูแปรรูป
รวมเจ็ดกิโลกรัมบรรจุอยู่ในกล่องกระดาษครับ มีใครเป็นเจ้าของไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีใครแสดงตัวเจ้าหน้าที่ก็เลยยึดอายัดไว้เป็นของกลาง
แล้วก็นำตัวอย่างส่งไปตรวจเพื่อจะเฝ้าระวังโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นได้
แล้วก็มีโรคติดเชื้อไวรัสนิปาที่มีค้างคาวเป็นแหล่งนำโรคโอ้โหอันนี้น่าห่วงเลยฮะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งการลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะ
ถือว่าเป็นการทำผิดค่ะถ้าเกิดว่าดูตามมาตราก็คือมาตราสามสิบเอ็ดครับ
แห่งพรบโรคระบาดสัตว์ปีห้าแปดนะแล้วเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่อะค่ะ
เอาค้างคาวรมควันเอาเนื้อหมูต่างที่ยึดได้เนี่ย
แล้วก็ของกลางที่ยึดไว้ตลอดสามเดือนที่ผ่านมาเขาไม่ได้เอาไปทำอะไรต่อนะ
ไม่ได้เอาไปกินนะ ไม่ได้เอาไปกินไม่ได้เอาไปขาย
แต่ต้องเอาไปทำลายเอาไปทำลายที่ด่านกักกันที่จังหวัดฉะเชิงเซาเขาทำไงอะ
ต้องไปฝังกลบหมดเลยค่ะซึ่งทางกรมประสุทธิ์นะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าประชาชนที่ถ้าเกิดจะรับประทานเนี่ย
เน้นย้ำว่าให้ทานเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกและไอ้พวกสัตว์แปลกๆเนี่ย
อย่าอย่าไปทานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการเพิ่มโรคระบาด
มันจะเป็นการก่อโรคระบาดนะคะอันนี้ก็ฝากย้ำเตือนมาด้วยนะคะ